อีกหนึ่งเรื่องพาคุณผู้ชมไปที่งานพระสมุทรเจดีหรือว่างานกาชาติสมุทรปราการ
คุณผู้ชมก็มีคนไปเล่นมีทั้งเรื่องของเครื่องเล่นต่างมากมาย
มีสินค้ามาขายแต่ว่ามีเครื่องเล่นที่เรียกว่าหนวดปลาหมึกครับ
วดปลาหมึกคุณผู้ชมมีคนเล่นอยู่มันพังครับ
หล่นลงมากระแทกพื้นมีผู้บาดเจ็บถึงสิบห้าคนครับ

ถ่ายตัวเองเอาไว้เป็นถ่ายคลิปว่ากำลังเล่นอย่างสนุกสนานครับ
ระหว่างถ่ายคลิปหล่นลงไปเลยมันพัง
เขาโพสต์ว่าเป็นนาทีชีวิตของเขาเลย

ในงานนามัศกาลองค์พระสมุทรเจดีที่สมุทรประการหรือว่างานกาชาติปากน้ำนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยหลายหน่วยงานปฏิบัติหน้าที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุก็รีบเข้าไปช่วยเหลือครับคนเล่นหลายคนทีเดียวครับ
ที่เกิดเหตุไปพบประชาชนอยู่ในอาการแตกตื่นตระหนกแล้วก็ยืนมุงดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจำนวนมาก

พบผู้บาดเจ็บจำนวนหลายรายครับที่เข้าไปเล่นเครื่องเล่นนั่งเรียงรายกันอยู่
เจ้าหน้าที่พลเมืองดีก็เข้าไปช่วยกันประถมพยาบาลแล้วก็ลำเลียงขึ้นรถนำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรประการ
ทั้งหมดมีคนบาดเจ็บ สิบห้า คน
การปวดข้อมือข้อเท้าแล้วก็ถลอกเล็กน้อย
แล้วก็มีกระดูกข้อเท้าแตกหนึ่งคนด้วย

ทำด้วยเครื่องเป็นโครงสร้างเหล็กขนาดใหญ่ครับ
แล้วก็จะมีหนวดปลาหมึกยื่นออกมาเท่ากับที่นั่งของจำนวนหนวด

แต่ละหนวดนั้นจะมีกระเช้าอยู่เนี่ยสี่กระเช้า
ก็เป็นยี่สิบกระเช้าด้วยกันนะครับ

ที่ทำให้กระเช้ามันสามารถขึ้นลงได้
มีร่องรอยของการขาดออกจากกันของข้อต่อสองท่อนด้วยกัน
แล้วก็หัวปลาหมึกได้รับความเสียหายจากการกระแทก
โดยที่มีนายสมเด็จรัศมีเจ้าของเครื่องเล่นเนี่ย
ไปสอบถามนายอนุชิตใจเที่ยงธรรม

บอกว่าก่อนเกิดเหตุมีชาวบ้านเข้าไปเที่ยวงาน
แล้วก็ซื้อตัวผ่านเข้าไปใช้บริการเครื่องเล่นเต็มทุกที่นั่งเลยครับ
จากการตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนเริ่มเริ่มเล่น
เครื่องมันก็ปกติดีไม่ได้มีเสียไม่ได้มีชำรุดอะไรก็ตรวจสอบแล้ว
กระทั่งใกล้ครบรอบก็ได้บังคับเครื่องเล่นที่กำลังหมุนอยู่ให้เบาลง
กำลังจะจบแล้ว มันใกล้จบแล้วคือมันเบาแล้วโชคดีที่มันยังไม่ได้เกิดตอนที่มันกำลังเหวี่ยงแรงๆนะครับ ดีตรงนี้แหละที่ใกล้
จู่เครื่องเล่นก็เกิดขัดข้องขึ้นมาก่อนที่กระเช้าจำนวนหนึ่งแขน
ก็คือหนึ่งแขนจะมีสี่อันนะฮะหล่นลงไปกระแทกพื้นก็เลยรีบกดปุ่มฉุกเฉินเพื่อหยุดทันทีนะครับ
ต่อมานายชาติชายอุทัยพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรประการก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พร้อมสั่งการให้โยธาเข้าไปตรวจสอบเครื่องเล่นในงานทั้งหมดด้วยเพราะว่ามันยังไม่จบงาน
ยังมีเครื่องเล่นแบบนี้อีกหลายจุดเหมือนกันก็ตรวจสอบ
ถ้าพบว่าเครื่องเล่นภายในงานจุดไหนมีสภาพชำรุดยุติเลยครับให้เลิกให้บริการ
ส่วนด้านการดำเนินคดีเบื้องต้นก็ได้เชิญเจ้าของเครื่องเล่นแล้วก็ผู้จัดงานไปสอบสวน
พร้อมแจ้งข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บ
ส่วนสาเหตุนั้นเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากกระบอกไฮโดริกรับน้ำหนักเกินไป
จึงทำให้หล่นลงมาก็เป็นสาเหตุเบื้องต้น
ในงานนี้จะมีทั้งชิงช้าสวรรค์มีเหมือนงานวัดทั่วไปนะฮะ
แล้วก็จะมีการนั่งเรือไปฝั่งพระสมุทรเจดีไปนามัศกาลองค์พระสมุทรเจดีได้ด้วยเหมือนกัน
ถือว่าอันตรายนะอันตรายมากและทีนี้ทำให้เราเวลาที่เราจะไปเที่ยวงานแบบนี้นะคะจะต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้น
แม้ว่าเขาจะบอกว่าจะตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วมีความปลอดภัยแต่ทีนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้
แต่ว่าครั้งนี้ที่เกิดกับหนวดปลาหมึกคือมันเป็นช่วงที่เขากำลังจะหยุดแล้ว
มันก็เลยทำให้แค่เกิดอาการบาดเจ็บเท่านั้นเอง

แล้วถ้ามันแรงอยู่นี่มันโอ้โหอาจจะมีเหตุการณ์ที่มันหนักมากกว่านี้ก็ได้